ชัดเจนแล้วครับว่าพักเพื่อไทยตอนนี้ก็
ได้นายกรัฐมนตรีแล้ว เดี๋ยวก็รอขั้นตอนต่าง
ได้นายกอย่างสมบูรณ์ก็นำมาสู่คอรมอใช่ไหม
การจัดตั้งรัฐบาลนะคะ แล้วก็เดินหน้าในการเป็นรัฐบาล
คำถามก็คือพักก้าวไกลล่ะ จากนี้จะไปแบบไหนอย่างไร
ก็คือสู่เส้นทางฝ่ายค้านโดยชัดเจนแล้วไหม?
นี่วันนี้คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพัก

ประชุมรัฐสภาเสร็จเรียบร้อยรู้ผลโหวตนายกเรียบร้อย

ที่รัฐสภาคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพัก
แถลงว่าวันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการเลือกนายกรัฐมนตรี
และการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนส่วน
ไม่ได้เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่
ที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง
และการจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่การสลายคั่วความขัดแย้ง
แต่เป็นการต่อลมหายใจให้กับระบบการเมืองที่คณะรัฐประหาร
พยายามที่จะจัดตั้งขึ้นเป็นการทำลายความหวังความศรัทธา
และอำนาจของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย

พักก้าวไกลจะทำงานในฐานะพักฝ่ายค้านในเชิงรุกนะฮะ
ทุกเสียงของประชาชนที่ให้กับพักก้าวไกลต้องมีความหมาย
ผู้แทนรัศดรของพักเก้าไกลทุกคน
จะทำงานอย่างสุดความสามารถในการตรวจสอบฝ่ายบริหาร
และการผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้า
รวมทั้งผลักดันวาระของประชาชน ผ่านกลไกรัฐสภา
และการทำงานกับประชาชนนอกสภาด้วย
เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างไม่ท้อถอย
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าแม้ในวันนี้ผู้มีอำนาจ
ทำให้อำนาจของประชาชนไม่มีความหมาย
แต่ก้าวไกลจะอยู่ข้างประชาชน
พลังของประชาชนจะสร้างอนาคตของสังคมไทยได้สักวันหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะมีประชาธิปไตยและระบบเศรษฐกิจที่ก้าวหน้าเท่าทันโลก
คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพักก้าวไกลบอกว่า
การทำงานในฐานะพักฝ่ายค้านนะครับ
พักก้าวไกลจะทำแบบสร้างสรรค์ด้วยหลักการและเหตุผล
ไม่ใช่จ้องจะล้มรัฐบาล
พักก้าวไกลจะเดินหน้าทำงานเพื่อเตรียมความพร้อม
สำหรับการเลือกตั้งในครั้งต่อไป
รัฐบาลในครั้งนี้มิใช่การสลายขั้วความขัดแย้ง โดยเอาวาระของประชาชนและวาระของประเทศเป็นตัวตั้ง แต่นี่เป็นการสยบยอมและต่อลมหายใจให้กับระบบการเมือง ที่คณะรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้า
พยายามที่จะสถาปนาขึ้น
ต่อจากนี้ไปพรรคก้าวไกลจะทำงานในฐานะ

โดยเราจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก
แม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้าน
พรรคก้าวไกลจะเดินหน้าทำงาน
เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะบริหารประเทศ
ให้ดีที่สุดในการเลือกตั้งครั้งหน้า
แต่ในแง่ของการทำงานด้านฝ่ายค้าน

พรรคก้าวไกลจะทำในรูปแบบไหนอย่างไรนะ

พรรคฝ่ายค้านต้องมีผู้นำฝ่ายค้านใช่ไหม ใช่
ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนรัศดร
ปกติก็จะมาจากพักการเมืองที่มีเสียงมากที่สุด
ในฝั่งที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล

แล้วก็รองประธานสภาด้วยนะ
ทีนี้พักเก้าไกลตอนนี้มีตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนรัศดรอยู่ไง

ที่มีเสียงมากที่สุดของซีกฝ่ายค้าน

เพราะถ้ามีตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนรัศดรอยู่เนี่ย
ไม่สามารถให้หัวหน้าพักการเมืองเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้

ก็ยังต้องรอความชัดเจนเกี่ยวกับสถานะของคุณพิธาด้วย
ยังมีเรื่องหุ้นไอทีวีรอสารลำนูนเนี่ยวินิจฉัยอยู่ใช่ไหม
จริงก็มีเรื่องของพักเองด้วยไม่ใช่เหรอคะ?
อันนั้นคือเรื่องของการล้มล้างการปกครองอีกใช่ไหมฮะ
แล้วคุณวิทาก็ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อีก ใช่
เพราะฉะนั้นการทำงานของของพักเก้าไกลในฐานะพักฝ่ายค้าน

จะเป็นในรูปแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวต้องรอดูกันนะฮะ